เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันก็น่าสลดใจเหลือเกิน
เมื่อคืนที่ผ่านมาหญิงสาวคนหนึ่งเธอได้รู้จักกับผู้ชายนะฮะ
แล้วก็ชวนมาที่ห้องนี่คือคนที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
แล้วก็ชวนมาที่ห้องนะความจริงมีเพื่อนเธออยู่ด้วยนะแต่
เพื่อนเธอกับกับลูกของเพื่อนเนี่ยเขาลงไปซื้อของค่ะ
ซึ่งเพื่อนเขาบอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่านัดหมายกันแบบไหนอย่างไร
ตอนที่ซื้อของอยู่เนี่ยได้ยินเสียงร้องดังแบบกรีดร้องขึ้นมาจากห้องพักของเพื่อนที่พักอยู่
มาดูอีกทีเอ้าเพื่อนเราถูกผู้ชายคนนั้นแทงตาย
แต่คนก่อเหตุเนี่ยก่อนจะหลบหนีไปนะฮะคนที่อยู่ข้างห้องเขาได้ยินเสียง
เขามาดูกันแล้วก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้ครับ
พยาบาลไม่มีคนเจ็บ แบบนี้แล้วกันถ้าพี่อยากอยากอันนี้ก็พี่วางอาวุธพี่ถืออะไรไว้ในมือเปล่าวางอาวุธให้หมดก่อนครับ
พี่พูดเลย พี่พูดเลย พี่เปิดประตูแงนิดเดียว
ไอ้นม เดี๋ยวจะเรียกตำรวจนะ
มีอาวุธอะไรบ้าง

มีแค่มีดเหรอ
เขา เขาเขาสั่งนั้นพูดว่าเขาว่า

ถ้าใครเข้ามากูยิงครับ

ฮะ
ใคร ไม่ร้อยมันแทงผมกลับหรอก
นี่เป็นช่วงที่คนที่พักอยู่ในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยกันจับกลุ่มตัว
คือเท่าที่ฟังนี่คือเขาก็โดนแทงเหมือนกันเหรอคะ?
เขาอ้างว่าอย่างนั้นบอกผมก็กลัวนะ

เออไม่มีปืนถ้ามีผมไม่ผมไม่ปล่อยให้มันแทงผมกลับหรอกพูดอย่างนี้
บอกเดี๋ยวจะโยนมีดออกมาข้างนอกคือ

แต่ทุกผู้ชมครับในแมนเนี่ยแทงน้องสกายเจ้าของห้องเนี่ยสิบสามแผลนะฮะ
คราบเลือดแถวประตูแถวห้องนะฮะ
ตอนที่เขาพยายามจะเข้าไปเอาตัวในแมนกันนะครับ

เป็นช่วงนาทีที่ตำรวจสอนอบุภารามนะครับ
มาจับกลุ่มตัวนายสุวัสดิ์ท่าจอหอหรือว่านายแมนวัยยี่สิบเอ็ดปี
หลังจากก่อเหตุใช้มีดแทงน้องสกายวัยยี่สิบหกปี
เจ้าของห้องแล้วก็เป็นผู้ช่วยคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเกิดเหตุหลังจากได้ตัวผู้ต้องหาแล้วตำรวจก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าเจ้าของห้องก็คือน้องสกายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องบริเวณท้ายเตียงนอน
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดตามร่างกายรวมสิบสามแผลนะครับ มีร่องรอยการต่อสู้อยู่ในห้อง
มีเลือดแบบเป็นรอยเลือดอยู่ทั่วห้องเลยนะครับ ห้องน้ำก็มีพื้นห้องก็มี
ระเบียงนอกห้องก็มี ส่วนอาวุธที่นายแมนใช้ก่อเหตุเนี่ย โอ้โห
เป็นมีดทำครัวยาวสิบนิ้ว นี่ฮะ มีดเล่มนี้นะครับ
ตกอยู่ที่พื้นห้อง มีสร้อยคอสแตนเลสห้อยพระเครื่องสี่องค์
วางทิ้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะบนกองผ้าในห้อง
ส่วนตัวคนก่อเหตุเนี่ยถูกจับตัวไว้ได้
ตำรวจก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลก่อน เพราะมีบาดแผลบาดเจ็บ
ที่ข้อมือขวา นะฮะ ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ นี่
หลังจากนั้นก็นำตัวมาโรงพักสอนอบุภาราม
ในสภาพที่เสื้อผ้าก็เต็มไปด้วยเลือด ของน้องสกายที่เสียชีวิต
ดูจังหวัดตรงนี้หน่อยนะฮะที่ผู้สื่อข่าวคุณแซคนัทวิน
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่พูดอะไรนะครับภูมิกับการสอนอบุภารามบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยในแมนผู้ต้องหาให้การอ้างกับตำรวจ
บอกว่าเพิ่งรู้จักกับผู้ตายทางสังคมออนไลน์ทางโซเชียล

ผู้ตายเป็นคนเดินลงไปรับเขาขึ้นมาบนห้อง นายแมนบอกว่าขึ้นมาอยู่บนห้องอยู่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ในแมนบอกขอไปสูบบุหรี่ที่ริมระเบียง แต่ตอนนั้นผู้ตายเนี่ยเดินตามไปไม่ให้สูบ
ก็เลยมีปากเสียงกันด้วยความโมโหก็เลยเอามีดที่พกติดตัวมาด้วยแทงใส่เขา

มันจะรบกวนเพื่อนร่วมห้องคนอื่นเพื่อนร่วมบ้านห้องอื่น
ใช่ไหม ห้ามสูบบุหรี่แทงตายเหรอคะ?
นี่ฮะเขาบอกเขาเขาจะไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงแล้วผู้ตายไม่ยอม
เขาเลยโมโหทะเลาะกันเขาก็เลยชักมีดที่พกติดตัวอยู่ตลอดเนี่ย
แทงใส่เข้าไป แทงสิบสามแผลนะฮะ
โมโหอย่างเดียวจริงเหรอสิบสามแผลเลยเหรอมันเกินไปไหม
หน้าลำตัวอะไรเนี่ยจนเขาเสียชีวิตคาห้องฮะคือช่วงที่ถูกแทงอะ
มีคนได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของน้องสกายฮะ
จนคนในห้องพักในอพาร์ทเมนต์ต่างเนี่ยเขาก็เนี่ยห้องต่างเนี่ยเขาก็ออกมาดูกัน
แล้วก็ช่วยกันกันเอาไว้ไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยออกมาโทรแจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจก็มาคุมตัว ตัวในแมนเองจากการตรวจสอบประวัตินะครับ
พบว่าเป็นนักศึกษาอาชีวะของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
พกมีดติดตัวไว้ตลอดเวลาอ้างว่าเพื่อป้องกันตัว
เพราะว่าเป็นเด็กช่างทำให้มีอริเยอะเกรงว่าจะเจอคู่อริแล้วจะถูกคู่อริทำร้าย
ก็เลยพกมีดติดตัวไว้ อ่านี่คือ ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างกับตำรวจในเบื้องต้นนะครับ ค่ะ
ได้กล้องวงจรปิดมา ก่อนเกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบสองนาทีค่ะ
อันนี้คือชุดเดียวกันกับที่พบเป็นศพเลยนะคะคือชุดนี้เลยครับ
น้องสกายเนี่ยเดินมารับในแมนที่สวมเสื้อสีดำกางเกงยีนแล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้า
ซึ่งแมนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาน้องสกายที่หอพัก นี่ค่ะนี่คือน้องสกายนะ
แล้วน้องสกายก็ใช้คีย์การ์ดเปิดประตูพาแมนขึ้นไปบนห้อง นี่ค่ะจังหวะนี้
ตื๊ดนี่แล้วก็เปิดประตูเข้ามา แมนก็ใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกนะคะ
คุณอภิวัฒน์ค่ะผู้สื่อข่าวอีกคนนึงของเราก็ได้คุยกับมิ้งมิ้งคือเพื่อนสนิทของน้องสกายนะคะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันในคืนเกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็พาลูกไปหาสกายเพราะจะไปนอนค้างด้วยกัน
แล้วช่วงค่ำน้องมิ้งกับลูกแล้วก็สกายไปกินข้าวด้วยกันที่ตลาด
ก่อนจะกลับมาที่ห้องแล้วคุยกันปกติ สกายเองก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะมีคนมาหาหรือว่านัดใครไว้
จนกระทั่งเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งมิ้งกับลูกบอกว่าเออหิวอะ
ก็เลยลงไปร้านสะดวกซื้อสกายเป็นคนลงไปส่งด้านล่างเองเพราะว่ามันต้องใช้คีย์การ์ดเปิดประตูไง
เธอลงไปเองไม่ได้สกายก็เลยลงมาส่ง เดินไปซื้อของไม่นานเลยค่ะก็กลับมา
ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังมาก พอขึ้นไปถึงชั้น หก ห้องของสกายก็เห็นว่าสกายถูกแทง
ส่วนแมนเองก็อยู่ในสภาพมึนเมาหลอนเสียงดังโวยวายบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กช่างสถาบันหนึ่งแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนของสกาย
เธอก็เลยโทรหากอล์ฟแฟนตัวจริงของสกายให้มาที่เกิดเหตุนะคะ ทีนี้จากคำบอกเล่าของน้องมิ้งเนี่ยทีมข่าวเราก็เลย ไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อตรงข้ามหอพักเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสองนาทีเวลาเดียวกันกับที่น้องสกายลงมารับแมน
จะเห็นน้องมิ้งกับลูกเดินจูงมือกันจากหอพักเข้าไปในร้านสะดวกซื้อจริงๆนี่ไงคะ เนี่ยเดินจูงมือกับลูกมาไปร้านสะดวกซื้อ เข้าไปประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะแล้วสองคนก็เดินออกมามันจะมีจังหวะหนึ่งอะที่มิ้งหันไปมองที่หอพัก
เห็นบอกว่าเป็นช่วงที่มิ้งเริ่มได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครอะค่ะนี่ นี่เห็นไหม โอ้แสดงว่าร้องร้องมาเสียงดังมากนะถ้าอย่างนั้นนะ คือฝั่งตรงข้ามได้ยินอะโอ้แต่พี่อุ๋ยโดนกระหน่ำแทงแบบนั้นอะมันคือวินาทีชีวิตอะก็ คงร้องดังที่สุดเท่าที่จะดังได้อะค่ะอืม
ตอนที่เราลงมาซื้อของ คือมีใครเดินตามหรืออะไรไหมฮะตอนตอนที่สกายลงมาส่ง ค่ะ เออไม่ได้ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าสกายเวลาคุยกับใครเขาจะบอกหนูตลอด
คือลักษณะท่าทีเขาดูเหมือนคนคลั่งเหมือนคนหลอนยาอย่าง เงี้ย ใช่ ค่ะเพราะว่าอยู่ๆก็มาบอกว่าเป็นแฟนผม ทั้ง ที่ทั้งที่ไม่ใช่หนูก็เลยโทรหาคนพี่ก๊อฟอะค่ะให้เขามาเพราะว่าพี่ก๊อฟเขาเป็นแฟนสกายจริงๆ อ่า เอาละ
คือน้องสกายที่เสียชีวิตแน่นอน
หลักฐานก็คือเธอก็เป็นคนมาพานายแมนเนี่ยขึ้นไปบนห้อง

เกิดอะไรขึ้นพกมีดไปแล้วไปแทงเขาจนเสียชีวิตขนาดนี้

ที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันบ้าง
วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ความจริงนัดจะไปกินข้าวด้วยกัน
ก็ อยากให้เอาเรื่องพีเพราะด้วยว่าแบบชีวิตคนนึงอะแต่
หรือเปล่าผมอยากจะถามเขามากกว่าครับ

ทำเพราะอะไรเพราะวันนี้ตำรวจเขาถามอะ เขาก็ไม่ได้บอกอะไร ก็ ให้ไปสบาย
ส่วนใหญ่จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะ
ที่โพสต์ล่าสุดก็คือสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีเมื่อคืนนี้

เป็นการแชร์ข้อความ

คือข้อความที่แชร์เนี่ย
ประโยคนี้อดทนจนกว่าจะได้เห็นความสวยงามของการอดทน
ส่วนด้านบนเนี่ยเธอพิมพ์เอาไว้
ทนมือทนทีนทนเจ็บทนโดนนอกใจขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรยังไงนะ
ถ้าย้อนไปก็คือ๒๒พฤษภาคมที่ผ่านมา
น้องสกายเพิ่งมาทำสัญญาเช่าห้องที่เกิดเหตุนะครับ

บอกต่อไปนี้อย่าไปหนีตามผู้ชายที่ไหนอีกนะตัวกู

แล้วนายแมนคือใครเป็นใครอะไรยังไง

นั่นน่ะสิคะอยู่จะโผล่มาแบบนี้ก็ได้เหรอ?
บอกเพิ่งรู้จักกับน้องสกายไม่นานรู้จักกันทางโซเชียล
แล้วเมื่อคืนก็นัดเจอกันครั้งแรก
เอามาถึงเนี่ยเจอกันครั้งแรกนี่ไปแทงเขาตายเลยเหรอ

วันนี้มีเพื่อนของนายแมนนะครับชื่อหลังอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากัน

หลังบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาอยู่กับแมนนะก่อนจะเกิดเหตุ
อยู่กันสี่คนคุณรัชพร ค่ะ
รวมตัวกันอยู่ในห้องสูบกัญชากันอยู่
สูบกัญชากันถึงสองทุ่ม แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ไม่รู้ว่าแมนไปไหนต่อรู้อีกทีก็คือเกิดเหตุแล้ว
วันนี้หลังเลยมาเยี่ยมแมนที่โรงพักถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
หลังบอกว่าแมนเนี่ยบอกกับหลังว่า
รู้จักกับสกายผ่านทางโซเชียลมีเดีย ที่ไปแทงเพราะโมโห ที่ถูกแย่งมีด
ตอนนี้สำนึกผิดอยากขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น

หลังบอกว่าไอ้เรื่องที่จะหลอนหรือไม่หลอนเนี่ย
เขาขอยืนยันว่าการเสพกัญชาไม่ได้ทำให้คนหลอนจนไปฆ่าคนตาย

แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเชื่อว่าเกิดจากอาการทางจิตของแมน
เพราะแมนเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติรักษาอาการทางจิตเวท
แล้วเมื่อสองสัปดาห์ก่อนแมนเพิ่งไปก่อเหตุแทงคู่อริมา

แต่คู่อริไม่ตาย
ทีนี้แมนก็เลยต้องระวังตัวไปไหนมาไหนพกมีดติดตัวตลอดเวลา
ท่านผู้ชม เชื่อไม่เชื่ออย่างไร
ว่าเสพกัญชาไม่หลอนถึงขั้นไปฆ่าคนตายหรอก
ถ้าจะก่อเหตุก็เพราะว่าอาการทางจิตกำเริบของแมนมากกว่า

เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเนี่ยสอบสวนขยายผลต่อไปเรื่องมูลเหตุนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุณตาและคุณยายของน้องสกาย
ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจนะค่ะนี่ฮะ
แล้วก็มาดำเนินการเรื่องติดต่อขอรับศพของหลาน
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาคาดว่าจะรับศพได้ในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
คุณตาคุณยายบอกว่าน้องสกายเนี่ยมีสามี แล้วก็เลิกกันไปแล้ว
มีลูกกันหนึ่งคนลูกอายุแปดขวบแล้ว ที่ผ่านมาก็รู้แค่ว่าหลานเนี่ยมีแฟนใหม่ก็คือกอล์ฟคนเดียวเท่านั้น
ส่วนคนอื่นทางครอบครัวไม่ทราบ แล้วหลานสาวก็ไม่เคยพูดถึงในแมนให้ฟังด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิดว่าโหดเยี่ยมเกินไป อยากให้ตำรวจดำเนินคดีคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายแมนเอาไว้ณขณะนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ